ฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
กับเรื่องราวและมุมมองดีๆจากโค้ชซิโก้
การที่จะเป็นนักเตะมาก่อนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นโค้ชที่ดีได้นะ
และในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จัก

ที่โค้ชซิโก้ได้เรียกเข้ามาติดทีมชาติไทย
ในชุดแรก ๆ กับธีรพัฒน์โนตชัยยา

แบ็กซ้ายยอดกตัญญู
ผมดูแลแม่ดูแลแม่มาเพราะว่าพ่อผมเสียตั้งแต่เด็ก
พร้อมกับกิจกรรมท้าความเร็วที่เรียกได้ว่ามันแบบสุดขีดแน่นอนครับ

ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มๆใน
เชียร์บอลไทยกับซิโก้

เวลาดีแบบนี้นะครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์
กดมาเลยครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ

เกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะ

ความเร็วสูงหน้าหล่อนะฮะ

ชุดแรก ๆ เลยที่โค้ชซิโก้เนี่ยเรียกนะฮะมารับใช้ทีมชาติไทย ก่อนที่เราจะไปพบกับเขานะครับ เราไปอัปเดตข่าวฟุตบอลไทยประ
จำสัปดาห์กันก่อนดีกว่าครับ อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทยที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เริ่มจา
ข่าวแรกกับข่าวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้มอบเงินสนับสนุนให้กับสโมสรต่างๆ พร้อมมอบ
เงินรางวัลให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย และทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สี่สิบหก ล้านบาท โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
แห่งประเทศไทยได้เป็นตัวแทนมอบเงินรางวัลในครั้งนี้
ซึ่งนอกจากการมอบเงินรางวัลแล้ว
ยังได้พูดถึงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของโค้ชซิโก้อีกด้วยว่า

ก็มีการปรับแก้ไขเล็กน้อย
ซึ่งสมาคมอยากให้มีรายละเอียด
ปรากฏอยู่ในสัญญาว่าวันนั้นเวลานี้ควรทำนั่นทำนี่กัน
เท่านั้นเองไม่มีไม่มีเงื่อนไขอะไรหรือข้อเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้
ส่วนใครที่ติดตามข่าวในเรื่องสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติไทย

รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
และโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
ตอนนี้ทางสมาคมได้เสนอสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อม สาม สถานที่ด้วยกัน
คือกิเลนวัลเล่ สนามกอล์ฟเกียรติธานี
และที่สุดท้ายคือโรงแรมเลอเมอริเดียน
แต่ยังไม่สรุปว่าจะเลือกที่ใด
ซึ่งฟุตบอลทีมชาติไทยชายชุดใหญ่ก็จะเริ่มเก็บตัวกันอีกในเดือนสองเดือนข้างหน้า
เพื่อเตรียมพร้อมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
ยังไงทางรายการเราก็จะเกาะติดเรื่องนี้มาอัปเดตให้แฟนๆรายการกันอย่างแน่นอนครับ
ส่วนตอนนี้พิธีกรสุดหล่อรอเราอยู่แล้ว
เราไปพบกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง พร้อมกับความสนุกในรายการกันต่อเลยดีกว่าครับ
เป็นไงบ้างฮะท่านผู้ชมฮะความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ข่าวสารต่างๆของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ผมนะฮะสัญญาเลยว่าจะอัปเดตนะฮะข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับมาฝากแฟนนะฮะรายการของเราทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ
แต่ตอนนี้นะครับเราไปที่นี่กันก่อนดีกว่าเพราะโค้ชซิโก้รอเราอยู่แล้วกับเรื่องราวดีๆที่จะนำมามอบให้ท่านผู้ชมไปพบกับพิธีกรคู่ใจของผมดีกว่าครับ
สวัสดีครับตอนนี้เป็นช่วงเบรกจากทีมชาตินะครับพี่โก้ก็มาแวบอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับนะวันนี้ก็มาพูดคุยกันในเรื่องของโปรไลเซน
ที่ผ่านมาหลายๆคนคงติดตามข่าวว่าหลังจากช่วงฟุตบอลซูซูกิครับผ่านไปเนี่ยนะครับพี่โก้ก็ไปอบรมโค้ชทำไมจะต้อง
เรียนแล้วมันมีประโยชน์ยังไงในการพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอล
มันเหมือนเรียนปริญญาหรือเปล่าจริงก็ใช่นะถ้าเปรียบ

ตอนนี้มีแค่คนเดียวก็คือพี่ง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์
จริงก็คือต้องผ่านนะครับ
แล้วก็เขาจะมีเวลากำหนดอบรมกี่วันนะครับ
กี่เดือน แล้วไม่ใช่เวลาอย่างเดียวนะครับ

เพราะอะไรถ้าเราเอาคนที่อายุ ห้าสิบหกสิบมาอบรม
เขาเรียกว่าอายุการใช้งานจะน้อย

จะลงลึกไปทุกเรื่อง
อย่างเช่นระบบวิธีการเล่น

รวมถึงการประเมินผู้เล่นในแต่ละบุค
คน

สมาคมก็พยายามที่จะเปิดการอบรม

แล้วก็เราต้องหาเขาเรียกว่าโค้ดน้ำดีเหมือนกัน ถ้าโค้ดมีองค์ความรู้ แล้วก็เหมือนกับเป็นครู
แต่เวลาไปทำงานเนี่ยเราจะมีทีมงานนะ มีทีมเวิร์ค นะครับนะมีคนที่จะช่วยทำงานเราอยู่แล้วนะครับ
ได้ว่าต้องขอบคุณแฟนที่ถามกันเข้ามา
จริงแล้วพี่โก้อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับถามกันเข้ามาเยอะเลย
ถามว่าอยากตอบไหมอยากตอบนะเพราะอะไรเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ถ้าจะไปตอบในที่สนามมันก็จะลำบากก็อยากให้ทุกคนช่วยกันพัฒนาไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวจะโยนให้กับพี่แท่งไปต่อเลยนะครับว่า
จะคุยเรื่องอะไรนะครับพบกันสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าบาสไม่ได้เป็นนักฟุตบอล จะไปทางไหน?
ถ้าเกิดคิดว่าไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอย่างที่เป็น นะฮะเรื่องที่สาวๆเนี่ยโอ้โหตั้งคำถามมากๆแล้วกัน
ขนาดนี้เนี่ยมีหวานใจหรือยังฮะ